ทุกรายไหมฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่เช่น
ก็มีค่ะสามร้อยก็มี ยอดใหญ่ที่สุดที่เข้ามากี่บาทฮะ
ยอดใหญ่ที่สุดที่เข้ามาคือหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยอด
แล้วพอตกกลางคืนเขาหักให้เราห้าร้อยแล้วก็โอนให้เขาไปหมื่นสอง
ว่าทำไมมันเยอะอ่าพอตกกลางคืนนะคะ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะเราก็แจ้งอายัดบัญชีเราเลย
ชื่อเพจอะไรฮะ ให้เขาไม่ต้องโอนมาอีก
เพจรวมบ้านพักภูวิลล่า อ่าวันวันสุดท้ายเลยที่ที่เราไม่เอาละ
เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สองแล้วค่ะ สอง เมษาเหรอตอนกลางคืนแล้วค่ะใช่ค่ะสองเมษา
หลังจากนั้นเอก็เลยออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ไปยังเพจอยากดัง
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอะไรค่ะตอนนั้นคือพอพอวันที่สองเราแจ้งอายัดบัญชีเนี่ย
วันที่สามสอนอตำรวจตำรวจสอนอโคขาวโทรมาเลยเพราะว่ามีคนไปแจ้งความ
เงินให้ให้เราแล้วเขาไม่ได้บ้านพักเราก็เรียนไปตามตรงอย่างที่หนูเล่าให้ฟังเลยว่า

ก็เดินทางไปให้ปากคำที่สอนอโคคามเลยค่ะ
สอนอโคกขามเหรอ ในกรุงเทพ ใช่ค่ะ

สมุทรสาคร ค่ะ สพค่ะส ส สพนะสพ อ่าสมุทรสาคร เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาอยู่ที่นั่น
แล้วเขาโอนให้เราหายลายแรกลายแรกที่ไปแจ้งความอยู่ที่นั่น
ตอนนี้เอโดนกี่ลายแล้วนี่ที่เขาแจ้งความ
ตอนนี้ที่ติดต่อผู้เสียหายได้ตามที่เบอร์ที่เขาให้เราบุ๊กกิ้งอะค่ะคือ
ผู้เสียหายค่ะห้าลายที่โทรไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วว่า
เรายินดีที่จะไปให้ปากคำตามสถานีตำรวจที่ผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ค่ะ อ่าแล้ว
แล้วตัวเราเองเราได้แจ้งความอะไรกลับในในสิ่งที่ทางเพจที่เราไปทำงานด้วยไหม

คือเพราะฉะนั้นเอยืนยันว่าเอก็ไม่รู้เรื่องเอก็ถูกหลอกเหมือนกัน ถูกหลอกใช้บัญชี อ่าเอรอแป๊บนะเอรอพี่แป๊บนะทนายรณรงค์ฮะอย่างนี้เนี่ยถือว่าถือว่าเอเขา ใช่ค่ะ สมรู้ร่วมคิดไง ถ้าเงิน
บัญชีตัวเองไงสิบลายทั้งสิบลายก็ต้องรับผิด
ทั้งหมดมันจะไปอ้างว่าไม่รู้คงไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนโอนเองด้วยอันนี้เป็นกรณีว่าไม่ใช่บัญชีม้าด้วยนะ

มันเข้าองค์ประกอบความผิดเรื่องของร่วมกันช่อโกง
เพราะฉะนั้นเอทำอะไรได้บ้างฮะคือคืนเงินหรือว่า

สามารถที่จะอันนี้คือเจรจากลายเกลี่ยได้
คือถ้ามีเงินคืนไปหาเงินมาคืน
ถ้าไม่มีเงินคืนก็ต้องไปสู้คดีกันในศาล

แต่อันหนึ่งนะครับเวลาเขาดูในทางคดีว่าเกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้ามันมีการหักบางส่วนเอาไว้มันก็สู้ยากนะ
อันนี้เราต้องว่ากันตรงตามข้อกฎหมาย
ครับแล้วเอไปเอาผิดกับกับคนนั้นได้ไหมคนที่ชื่อ
เอาได้หาตัวให้เจอ
แต่คดีตรงที่ผู้เสียหายไปแจ้งก็ต้องเคลียร์ก่อน
ครับ อ่าเอาน้องน้องเอน้องเอมีเรื่องทางขดงคดีอะไรตอนนี้
หนักใจหรือว่ามีอะไรติดใจที่อยากจะสอบถาม
หรือว่าขอความช่วยเหลือหรือว่าถามท่านทนายรณรงค์ไหมฮะ
ที่ท่านทนายชี้แจงมาก็ชัดเจนนะคะ
งั้นเอก็ก็เอจะใช้วิธีไหนในส่วนของเอ จะคืนเงินเขาหรือว่าเจรจากลายเกลี่ยหรือยังไง
ก็คงต้องเจรจาไกลเกลี่ยค่ะ เพราะว่าไม่คงไม่มีเงินก้อนไปคืนของผู้เสียหายทั้งสิบราย
ยืนยันว่าตัวเราไม่รู้เรื่องจริงจริง ค่ะ มีคนทำงานแบบเราอีกเยอะไหมฮะ
เท่าที่รู้มาก็อีกหลายท่านอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังประกาศหาคนเรื่อย ตอนนี้เขาก็ยังประกาศอยู่เหรอ โอ้โหอ้าว โอ้โห ๆใช่ค่ะ
ควรจะต้องไปแจ้งความด้วย ไปแจ้งที่ตำรวจ ไซเบอร์ก็ได้ไปเอาผิดคนที่ใช้เฟซ แจ้ง แล้วค่ะ
ใช้เพจปลอมมาหลอกน้อง เอไปแจ้งที่ไหนที่ว่าไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปไปไปแจ้งไว้ที่ไหน
สพโฆขามค่ะ ก็คือที่ที่เราถูกแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ค่ะท่านท่านร้อยเวรท่านเมตตาค่ะก็ให้คำแนะนำ
แล้วก็ให้เราชี้แจงความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ อ่า น้องต้องมา
นายรณรงค์บอกว่า มากรุงเทพไปแจ้งที่ตำรวจไซเบอร์

คอมพิวเตอร์ ถ้าน้องไม่สู้เพื่อตัวเองอะน้องก็ต้องลำบากอ่า ค่ะ
แต่ถ้าน้องดำเนินคดีแล้วเอาใบแจ้งความเนี่ย

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ